ท้ายที่สุดก็เจอแล้วนะครับหลังจากที่แหม่มชาวเยอรมนีนะฮะ
หายไปจากโรงแรมที่พักหลังจากที่มาเที่ยวที่บ้านเรา
ที่ภูเก็ตกับครอบครัวนะฮะเพราะว่าเธอเดินออกจากห้องไป
คุณหายไปสองรอบนะตอนแรกหายไปในช่วงก่อนหน้านั้นนะฮะ
แล้วก็ตำรวจเนี่ยตามกลับมาได้ แต่หลังจากนั้นนะฮะ
หายไปอีกทีคือเก้าพฤษภาคมออกจากโรงแรมภาพจากกล้องวงจร
ปิดสามารถจับภาพของแหม่มคนนี้ได้นะครับเป็นชาวเยอรมนีนะฮะ
แล้วก็เป็นอาไซเมอร์ด้วยนะนะครับมาเที่ยวภูเก็ตกับครอบครัว
ครอบครัวก็ปล่อยให้เขาเดินท่องเที่ยวตามปกติแหละเพราะเขาชอบในการเดินนะครับ
ทีนี้พอเดินไปแล้วก็หายฮะหายตั้งแต่เก้าพฤษภาคมรวมเจ็ดวัน
สุดท้ายรอดชีวิตได้นะคุณ
เขาบอกรอดชีวิตปฏิหารเหมือนกันไปนอนอยู่ในห้วยนะฮะ
ทีมค้นหาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ศูนย์

เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสิริ

แบ่งกำลังกันค้นหาตลอดช่วงระยะเวลาเจ็ดวันที่ผ่านมานะครับ
จนกระทั่งพบนางบาบาร่า
นอนอยู่ในแอ่งน้ำบนเนินเขาหินริมอ่าวไสคู

ซึ่งเธอมีอาการอ่อนเพลีย
ตามร่างกายไม่พบบาดแผลแต่อย่างใด
ทีนี้ครับทีมช่วยเหลือเนี่ยนะ
นี่ทีมช่วยเหลือเนี่ยนะฮะต้องเอาเปรย์ไปหาม

เพราะเส้นทางในการที่จะนำผู้ป่วยขึ้นมา

นี่เจ้าหน้าที่บางคนก็ล้มลุกคุกคลานเหมือนกัน

ส่วนผู้ป่วยก็ต้องนอนอยู่บนเปรย์แบบนี้นะฮะ
ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะคุณ
ในการเดินเท้าขึ้นลงเขาแบบนี้
ก่อนจะให้รถพยาบาลไปส่งที่โรงพยาบาลทะหลาง

ท่ามกลางความดีใจของญาตินะครับ
เฝ้าติดตามการค้นหามาตลอดระยะเวลาเจ็ดวัน

เพราะว่านางบาบาร่าอายุเจ็ดสิบหกปีแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยล่ะหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะนำตัวคุณยาย

แล้วเดี๋ยวจะบินกลับในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้

บอกว่าได้มีการออกมาตรการดูแลนักท่องเที่ยว

สำรวจเส้นทางต่างป้องกันไงคะ
เวลามีเหตุการณ์แบบนักท่องเที่ยวศูนย์หายแบบนี้

เขาบอกว่าต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคุณ
ติดตั้งกล้องวงจรปิดตรงเส้นทางเข้าออก
แล้วก็ต้องมีป้ายเตือนต่าง
มีเวลากำชับด้วยว่าตรงไหนเข้าออกได้
เอากี่โมงยังไงอย่าเดินเข้าไปตอนกี่โมง
อันนี้น่าจะช่วยได้เบื้องต้นด้วย
แล้วก็มีการฝากในส่วนของนักท่องเที่ยวเองด้วยนะฮะ
ในเรื่องของการที่จะดูแลญาติมิตรในการพามาท่องเที่ยวนะครับ

ก็รู้อยู่แล้วว่านางบาบาร่าป่วยด้วยอันไซเมอร์
แต่ปล่อยให้ออกมาเดินแบบนี้คนเดียวนะ

ใช่ค่ะ